ว้าว

มาค่ะกลับมาอยู่ในช่วงที่สองกับผู้ชายในฝันน้องเป้
มาถึงช่วงนี้นะคะสาวรอกันอยู่แน่นอน
เพราะเรามีเจ็ดสถานการณ์สมมุตินะคะ
ได้รู้จักตัวตนของผู้ชายคนนี้มากขึ้น
ขอบอกว่าเป็นสถานการณ์สมมุติเฉยนะคะ

สมมุตินะคะนี่เป็นเรื่องสมมุติ

อุ้ยตาย อุ้ยตาย บุกมาร่วมงาน
ซึ่งภรรยาคุณไม่รู้จักพวกเธอมาก่อน เนี่ย อุ้ยแต่
คนเดินไปไม่รู้เลย อันนี้ไม่กิ๊ก
ครับ ควรจะทำอย่างไร กอไก่เหมือนกันแม่ อ่าฮะก็ภรรยาอยู่นี่ใช่ไหมฮะ
บอกว่าไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า

ระหว่างเราอาจจะอธิบายให้เขาฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
ลากไปก่อนออกจากตรงนั้นก่อน ลากไปแล้วก็ไปดูอารมณ์ภรรยา ว่าเล่าไปแล้วจะเป็นยังไง จะพากลับไปที่เดิมได้หรือไม่ ครับ ไปล้างมือใช่

ครับล้างมือไปด้วยคุยไปด้วย ใจเย็น ค่ะขอบคุณ มาเรื่องนี้กันดีกว่า สถานการณ์ที่สองนะคะ มีงานถ่ายแบบติดต่อเข้ามาโดยมีคอนเซปต์ว่าต้องโชว์รูปร่างค่อนข้างเยอะมากเลย
จริงเหรอ ให้มา take care ดูแล ไม่ตายไม่ให้ถ่าย ไม่อยากให้ใครเห็น ก็
จับขังในตู้ฮะแล้วเราก็ไปถ่ายเลยครับ แต่ว่าเอางานก่อนเอางานก่อน เป็นคนรักงาน คนรักงาน
มันก็เป็นงานใช่ไหมฮะใช่จริงถ้าเขาเข้าใจถ้าเราเข้าใจกันไม่ทำอย่างนั้นหรอก
มาขอกาวมาคุณอยู่ในงานปาร์ตี้กับเพื่อนและภรรยา อยู่ๆก็มีผู้ชายแปลกหน้าเดินมาขอเบอร์โทรศัพท์ภรรยาคน
คุณจะทำอย่างไรหล่อด้วย
หล่อด้วยเหรอครับ หล่อด้วยหล่อด้วย ด้วย
ก็คงลักพาตัวเขาเลยอะครับผม โอ้ยลักพาตัวผู้ชาย
ภรรยา อ๋อให้หลบไปเลย ครับผม เข้าไปกันไหมเข้าไปกัน เข้าไปโชว์ตัวมาว่าเราแบบ เป็นแฟน เอ่อ เราก็ต้องโชว์ครับใช่ เป็นกล้ามปู

เอฟ โอ เป้ ฉันเริ่มไม่โอเคอะ
โถนางจะพา น่าเอ็นดูเนอะ

แม่คะ

คือเขาหมายถึงว่าเขาจะแบบว่าออกจากสถานการณ์ตรงนั้นดึงภรรยาออกไปก่อน
ใช่ คือมีอะไรก็ตามก็พาหนีก่อน

คือเราเข้าใจกันแล้วฮะเราจะเข้าเราจะเก็ตกัน อ๋อ

จริงแล้วการหึงหวงเนี่ยมันอยู่ที่ตัวของเรานะครับ

ซึ่งตัวคุณเป้เป็นมากกว่าภรรยาไหม?

ไม่ฮะ นี่ไงนี่ไง

ไปค่ะ สมมตินะคะ ภรรยาชวนไปสักรูปใบหน้าของคุณทั้งสองคู่กัน
ขนาดใหญ่เท่าแผ่นหลังคุณจะทำอย่างไร
ผัวฉันนี่ จริงเหรอ?
แล้วคุณคุณชวนเขาเหรอ สักหน้าฉันอยู่ตรงนี้
แต่คุณไม่ได้ชวนนี่เขาสั่งให้คุณเอง เขาสั่งให้
ก็โอเคนะครับ อะโอเคเหรอ?
ยอม เฮ้ยแล้วเวลาคุณไปถ่ายแบบอะแล้วยิ่งก็จะเป็นหน้าภรรยาคุณอยู่ที่หลัง
มันจะเสียนั่นนะเรตติ้ง จะเสียอะไรนะแม่หน้าสวยนะ
ไม่ใช่หน้าเราไม่เป็นไรใช่ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าภรรยาผมสวยครับ
ตาร้อน ใช่ตาร้อน อะมาถึงคำถามของคุณแม่ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนัดดันตรงกับวันเกิดของภรรยา

ตอนที่เราลำบากแล้วเขาก็ช่วยเหลือดูแลเรามาตลอด
นัดกันวันนั้นน่ะนะ แม่อันนี้มันอยู่ในนั้นหรือเปล่า ยืมเงินด้วยนะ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
เข้าใจก็ คงต้อง ต้องเลือกภรรยาครับ เก็บภรรยา เออคำตอบสุดท้ายนี่แหละเป้ เจริญเจริญรักภรรยากลัวภรรยาเจริญ ต่อไป ภรรยาหัดทำอาหารเมนู มันดีน่าจะเจริญนะคนเนี้ย ทุกคน
ใหม่ และตั้งใจว่าจะเอาไปฝากเพื่อนที่ทำงานของคุณ ซึ่ง

วันหนึ่งคุณต้อง

ครับ มันต้องมีมันต้องมีผ้าเช็ดหน้าครับ ไม่เป็นไรฮะก็ ขอโชว์ก่อนโชว์
สมมุติว่านี่เป็นผ้าเช็ดหน้า ครับ ผมก็ มีสองผืนด้วยนะ อ๋อมีสองผืนนะมีสองผืน
ผมก็จะเต้นท่าเท่ๆเขาดู อย่ากดกันนะ หนึ่งสองสาม

ทำให้เรารู้จักน้องเป้มากเลย

จริง แต่แม่ไม่อยากรู้สถานการณ์สมมุติแล้ว